มะละกอที่นี่เขายืนยัน confirm ว่าเคยถูกมาแล้ว
คราวนี้จะให้โชคอีกไหมไปดูหน่อยฮะ
มากันเยอะขนาดนี้แสดงว่ามะละกอที่นี่มันไม่ธรรมดา

มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงไปดูกันครับ
ที่นี่ฮะบริเวณสวนหลังบ้านของนายอำนาจโพนอกหรืออาจารย์ออส
ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลผู้เตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์
ไปดูผลมะละกอหน่อยไอ้งวดที่แล้วมันสร้างเรื่อง

ชาวบ้านถูกลอตเตอรี่เพราะไอ้ผลมะละกอต้นนี้ไง
แล้วพอไปดูปั๊บมันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ผลที่ว่ามันมีตัวเลขนั่นน่ะ โดนเด็ดกินไปแล้ว

ก็มันสุกแล้วอะ มันต้องกินที่ อ๋อ

ถูกต้องฮะแต่ในเมื่อมาแล้วดูลูกอื่นก็ได้
เขาบอกว่าลูกอื่นก็มีไอ้ลูกอื่นที่ว่ามีตัวเลขปรากฏอยู่ตรงเปลือกมันนะ
ดูสิครับคุณผู้ชมส่องสิครับดูสิครับดูเข้าไปใกล้ๆ
คุณเห็นอะไรบ้างเห็นอย่างที่พวกเราเห็นหรือไม่

เหมือนจะเห็นนะแต่ว่ามันเห็นอันเดียว
เห็นไหมหลายคนมาแล้วก็มากราบไหว้จุดทูปขอเข้ามากันก่อนเนอะ

ไม่ว่าเห็นอะไรแปลกก็จะจุดทูปขอเข้ามาและขอโชคลาภ
เพราะเชื่อว่ามีเจ้าที่เจ้าทางหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดนใจนั่นเองนะครับ
เอางี้ละกันจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเนาะ
แต่ทางเจ้าของบ้านจานออสเขาก็ฝากเตือน
ไม่ได้ฝากเตือนเรื่องของ ตัวเลขโชคลาภหรอก
ฝากเตือนว่าคนที่จะมากินให้ขออนุญาตบ้าง
ถูกต้องไม่ใช่อยู่อยากจะมาเด็ดเดี๋ยวจานออสตีมือให้

ฝากเตือนคนที่มาขอโชคขอลาบว่าเอ้าถ้ามาก็ขอให้เลือกเวลานิดนึง
ช่วงนี้มันอากาศร้อนแถวบ้านจันออส

ตกลงเตือนอะไรกันแน่คะ มาเย็นๆ

ไม่ว่าจะมาขอโชคขอลาบเขียนเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
จะเป็นไปตามกระดาษนี้หรือเปล่า
ไม่รู้นะแล้วไอ้กระดาษนี้มันมันสอด

เพราะฉะนั้นผมเล่าแบบนี้เอาแบบตรงตรงไปตรงมานะ
ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับล้าบานชุดนี้หรือเปล่า

เพราะฉะนั้นนะครับดูแล้วใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไม่ถูกก็อย่าโทษเรานะครับ